คุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมที่ตามคดีนี้
คดีของน้องหลิวทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าให้ต่อ
เพราะว่าโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ
เป็นเรื่องเศร้าที่ผ่านมาแปดปีกว่าเกือบเก้าปี
น้องหลิวหายตัวไปจากบ้านที่ปราจีนบุรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ผ่านไปแปดวันหลังจากที่น้องหลิวหายไปจากบ้าน
มีคนไปพบศพผู้หญิงคนนึงถูกยิง
เสียชีวิตอยู่ที่สระบุรีแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าคือศพของน้องหลิว
ครอบครัวของน้องหลิวออกตามหาอยู่นาน
ไปแจ้งตำรวจขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิกระจกเงา
ไปตรวจสอบกับศพปริศนาจนรู้ว่าศพที่เจอคือน้องหลิว
ประเด็นคือเกิดอะไรขึ้นกับน้องหลิว
เพราะศพที่พบเนี่ยถูกยิงนะคะคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
คือผู้ชายคนนึงที่เคยคบหากับน้องหลิว
ตามข้อมูลคือเป็นผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตอนนั้นอยู่สะแก้วใ ใช่ตอนนี้ย้ายโรงเรียนแล้ว
ทีมข่าวของเราออกตามหาค่ะ ผอตุ๊ค่ะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐไปที่สุพรรณบุรี
เพราะได้ข้อมูลมาว่าพอตุ๊ที่เคยคบหากับน้องหลิว
มาเป็นผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบล
ดอนปรูอำเภอศรีประจันทร์ ตำรวจนำหมายสารไปตรวจค้นที่บ้านมาแล้วด้วยนะคะ
ไปตรวจมาแล้วรอบหนึ่งคุณศักดิ์สิทธิ์ไปถามที่โรงเรียน
ไปถามครูที่โรงเรียนปรากฏว่าที่โรงเรียนบอกว่าอ๋อ
พอตุ๊ไม่ได้มาโรงเรียนตั้งแต่เช้า
ส่งข้อความทางไลน์แจ้งครูบางคนเอาไว้ว่าไม่มานะ
แล้วก็ขับรถออกจากบ้านพักไป
หลังจากนั้นขาดการติดต่อไปเลยค่ะคุณผู้ชม

โดนโดนเชิญไปให้ปากคำที่สปอศรีประจันทร์ เรื่อง เรื่องปืน
คือจากข้อมูลนะคะคุณผู้ชม
หลังจากพอตู้ย้ายมาจากจังหวัดสะแก้ว
ไปเป็นผู้มนุยการที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลบ้านกลางอำเภอศรีประจันทร์
เมื่อสี่เดือนก่อนย้ายมาเป็นผู้มนุยการโรงเรียน
ในปัจจุบันนี้ที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปก็คือตำบลหนองปรู ครับ
แล้วก็มีข้อมูลว่าผอตุ๊เนี่ยค่ะมีลูกกับภรรยาคนแรกสองคน
แล้วก็มาอยู่กินกับภรรยาคนปัจจุบันที่เป็นข้าราชการครู
และมีลูกด้วยกันสองคน
ซึ่งช่วงเวลาที่คบหากับน้องหลิวก็ยังอยู่กับภรรยาคนปัจจุบันค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เราได้มานะคะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่าทางตำรวจเคยนำหมายสารไปตรวจค้น
ที่บ้านพักของผอตุ๊มาแล้วครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็นข้อมูลที่ตำรวจยืนยันกับเรา
และคุณครูที่โรงเรียนก็บอกว่าตำรวจเคยไปจริงบ้านหลังนี้ค่ะ

แต่วันนี้ที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
คุณครูที่อยู่โรงเรียนเดียวกันกับพอตุ๊บอกว่า
พอตุ๊ขับรถออกจากบ้านไปเลยนะคะ
ข้าวเก็บของขับรถออกจากบ้านแล้วบ้านก็ปิดเงียบ
แล้วก็ปิดมือถือแล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย
ทั้งที่ผอ.ตุ๊จะไปโรงเรียนแต่เช้าทุกวันวันนี้ไม่ไป
แล้วออกจากบ้านไปไหนก็ไม่รู้นะคะ

ก็คือไปที่บ้านพักของพอตุ๊ลองดูว่ามันอยู่ใกล้กับโรงเรียนขนาดไหน

ไปเจอแม่ยายของผอค่ะอายุเจ็ดสิบก็อยู่ที่บ้าน
แม่ยายของพอตุ๊บอกว่าลูกเขยออกไปจากบ้านตั้งแต่หกโมงเช้า ครับ
ถามว่าไปไหนแม่ยายบอกว่าไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วก็ไปทำงานตามปกติ
แต่ทางโรงเรียนบอกว่าผอตู้ไม่ได้ไปทำงานนะคะ
พอช่วงสาย แม่ยายบอกว่าก็เพิ่งรู้ว่าผอ.ตุ๊ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรม
ตกใจมากและช็อกกับเรื่องนี้มากก็พยายามให้ลูกสาวโทรหา
พยายามให้หลานชายโทรหาไม่มีใครติดต่อพอตุ๊ได้เลยค่ะ
แม่ยายก็เลยคุยกับทีมข่าวของเราบอกว่าเอาจริงแม่ยายก็ไม่รู้หรอกว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
แต่เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตำรวจมาจริงนะ
แม่ยายบอกตำรวจมาจากจังหวัดสะแก้วคือตำรวจใส่เสื้อเกราะกันกระสุนกันมาเลยอะค่ะ
มากันเป็นสิบนายมาค้นที่บ้านพักบ้านนี้บ้านหลังนี้
ก็เอาเสื้อผ้าเอากางเกงชั้นในเอาซองใส่กระสุนปืนไปตรวจสอบ
แล้วก็ควบคุมตัวพอตุ๊ไปสอบปากคำ
แต่สุดท้ายแม่ยายบอกว่าตำรวจก็ปล่อยตัวผอ.ตุ๊กลับบ้านมา
ตาพญาสระแก้วไหมครับแม่ ที่ตอนนั้นเขาเป็นพ่อออยแล้วยังก็ไม่รู้อ๋ออ้อไป
แล้วไปแล้วเขาสอบอ๋อเขาสอบไปแล้วถึงได้ย้ายมาอ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะสอบแล้วถึงได้ย้ายมา
ไปอยู่ที่โน่นมานานหลายปีนะมีลูกถึงได้กลับบ้าน
เพราะว่าตามลูกมาเพราะยายเลี้ยงอยู่
ครับ วันนี้ผอไปไหนฮะ
เมื่อเช้าถามเขาบอกเขาจะไปเขตกลับแล้วก็มาโรงเรียน
เราก็รู้แค่นั้นนะไม่รู้ อ่า เป็นเข้าใจ
เห็นก็แต่งตัวแล้วก็ถามเคยเขาจะไปซ้ายหน่อยมาเช้าเขาไปแต่เช้า
แม่ได้ได้ถามว่าทำไมผอไปเอี่ยวเรื่องนี้ได้ยังไง
ไปเกี่ยวข้องกับการตายของน้องเขาได้ยังไง
จะรู้เพิ่งจะรู้เมื่อเช้านี้ตอนสามโมงเนี่ย
ก็ยังไม่เจอเขาก็จะถามได้ไงอะ
ก็เลยไม่รู้เรื่อง ถ้าเจอเราก็ถามมันก็จะน่าจะรู้มั่งเขาจะบอกยังไง
ตอนวันที่เขามาค้นปืนเราก็รู้แค่นั้น ก็ไม่รู้เรื่องอีก
แม่ยายของพอตุ๊ก็เลยบอกว่าไม่กังวลนะคะ
ถ้าลูกเขยตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะถ้ามันเป็นเรื่องจริง
ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ครับซึ่งตอนนี้ก็รอการสืบสวนขยายผลของตำรวจอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ คือเมื่อวานนี้ตำรวจให้ข้อมูลก็คือ
ผอโรงเรียนคนนี้ที่เคยคบหากับน้องหลิวเนี่ยหลังจากที่น้องหลิวหายตัวไปเนี่ย
เคยไปแจ้งความเรื่องอาวุธปืนหายเอาไว้นะฮะซึ่งเป็นปืนเก้ามมตรงกับกระสุนที่อยู่ในศพของน้องหลิวที่ตรวจสอบนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนางสาวมะยุรียอดพนาวหรือว่าน้องหลิววัยสิบเก้าปี
หายตัวปริศนาไปตั้งแต่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจนปัจจุบันตรวจ ดี เอ็น เอ กับคุณแม่แล้วพบว่าเธอเป็นศพที่เคยเจอ
ใช่ นะฮะเมื่อสิบสามพฤษภาคมปีห้าห้านั่นแหละนะครับ แล้ว เป็นเพื่อนสนิทหรือว่าเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ต่างให้ข้อมูลตรงกันว่า
ถ้าจะสงสัยใครสักคนหนึ่งก็คือ ผู้ชายที่สูงวัยหน่อย เป็นผอโรงเรียนในพื้นที่ที่สระแก้วในตอนนั้นนะฮะเมื่อแปดปีที่แล้วที่คบหากับลูกสาวอยู่ ค่ะ
แต่ว่าโอ้โหหึงลูกสาวเหลือเกิน นี่ตอนเจอศพนะฮะที่ไร่อ้อยที่ถูกเอาทิ้งเอาไว้ที่สระแก้ว ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะที่อำเภอวัฒนานครนะคะมีคนงานไปเจอศพแล้วก็สภาพศพก็คือถูกยิง
ครับคือหึงหวงอะไรต่างนานาจนแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยอยากเลิก ใช่
หนีไปทำงานโรงงานที่ปราจินบุรีที่ศรีมหาโพธินะทำได้สักไม่เท่าไหร่สุดท้ายเอาหายตัวไปแล้วก็มีผู้ชายคนนึงโทรมาบอกแม่
บอกว่าน้องหลิวไปทำงานกับเพื่อนที่ต่างประเทศ พ่อกับแม่ก็เลยเข้าใจว่าน้องอยู่ต่างประเทศ
บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงด้วยใช่ไหมฮะซึ่งแม่บอกว่าก็คือนี่แหละก็คือผอโรงเรียนนี่แหละ ค่ะ
ส่งข้อความไปหาเพื่อนของน้องหลิวบอกว่าหลิวไปทำงานที่ต่างประเทศนะ ครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะคือผอคนไหนอะไรยังไงนะ
ตรงนี้ต้องรอการขยายผลนะครับ
แต่พอที่ถูกสงสัยในขณะนี้แล้วก็เพ่งเล็งไปเนี่ย
พอคนนั้นที่เคยคบกับน้องหลิวเนี่ยเขาย้ายออกจากพื้นที่ไปแล้ว
มาอยู่ที่สุพรรณบุรีเราก็พยายามตามหาแต่ยังไม่เจอนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเพื่อนก็บอกว่าน้องหลิวเคยเล่าให้คนในครอบครัว
เพื่อนสนิทฟังบอกว่าพอตู้นี่ขี้หึงมาก
ถึงขั้นเคยขังน้องหลิวไว้ในบ้านพักครูทำร้ายร่างกายด้วย
ใช้ปืนตบนะฮะใช้ปืนตบตบตีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่สุพรรณบุรี ใช่
ล่าสุดที่ไปสังกัดอยู่ที่นั่นไม่เจอตัวไม่มาทำงาน
แต่ที่ตรงนี้เนี่ยนี่คือโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอตาพระยาที่จังหวัดสะแก้ว
เป็นโรงเรียนที่ผอตุ๊ปัจจุบันอายุห้าสิบแปดปี
เคยอยู่ที่นี่ แล้วช่วงนั้นก็คบหาอยู่กับน้องหลิว ค่ะ
แต่ตัวเองก็มีภรรยาแล้ว ใช่ไหมฮะมีลูกด้วยนะครับ ใช่
จากการพูดคุยกับคนสนิทของผอตุ๊ ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าพอตุ๊เนี่ยมารับตำแหน่งเมื่อสิบสองตุลาคมปีสองพัน
อยู่ที่นี่ทั้งหมดห้าปี แล้วย้ายออกไปแปดพฤศจิกายนปีสอง
แสดงว่าน้องหลิวเนี่ยหายไปเมื่อห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อย
ช่วงนั้นพอตุ๊ก็ยังอยู่ที่นี่นี่แหละนะฮะก่อนจะย้ายออกไปเมื่อแปดพฤศจิกายนปีห้าแปด
ตลอดเวลาห้าปีที่เป็นผออยู่ที่นี่นะครับ
ผู้ที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าพอตู้นี่ถือว่าเป็นหัวหน้างานที่ดีมาก
มีความเป็นกันเองอารมณ์ขันอารมณ์ดีนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ย ก็จะมีอารมณ์ร้อนในเวลาที่ดื่มเหล้า
แต่ก็ไม่เคยเห็นทำร้ายใครส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะการดุด่ามากกว่านะครับ
ส่วนเรื่องผู้หญิงนะก็รู้เพียงแค่ว่าผอ.ตุ๊มีภรรยาเป็นครูทำงานอยู่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง
ในอำเภอตาพระยาที่สะแก้วนี่แหละแต่ไม่เคยพามาที่โรงเรียน
แล้วก็ไม่เคยเห็นพาน้องหลิวที่เป็นข่าวเนี่ยว่าหายตัวแล้วเสียชีวิตเนี่ย
พอตุ๊ก็ไม่เคยพามาที่โรงเรียนเหมือนกัน
ถ้ามีก็มีพวกร่วมงานของเขาหรือพวกระดับพอเขาเขามาคุยเรื่องงานเรื่องการอะไรกัน

ก็ว่า ผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าว่าว่าแกไปทำแบบนี้ แกเคยพาใครมานอกจาก

ไม่เคยมีนะครับ

ไม่เคยเห็นมีพาผู้หญิงพาอะไรมานะ
มีเพื่อนสนิทของพอตุ๊คนหนึ่งนะฮะ
ที่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

เคยไปแจ้งความกับตำรวจเรื่องปืนหายจริงนะฮะ

ปืนที่หายนี่เป็นปืนขนาดเก้ามอมอ

ก็เข้าแจ้งความหลังจากเกิดอุบัติเหตุ
ไปได้แล้วสักเดือนหนึ่งประมาณอย่างนี้นะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับคุณครูในโรงเรียนนะครับ

แต่เรื่องส่วนตัวไม่มีใครทราบ

มีบ้านพักครูอยู่ในตัวอำเภอตาพระยา

ก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี

โรงเรียนบอกว่ามีตำรวจมาที่โรงเรียนนะครับ

เคยเป็นผออยู่ที่นี่หรือไม่
แล้วก็สักถามเรื่องของอาวุธปืนด้วย

ว่าผู้ต้องสงสัยคือผอ.ตุ๊

ตั้งแต่ตอนตำรวจสืบจังหวัดเข้ามา

ว่ามีพอชื่อนี้อะไรอยู่ไหม

นี่แหละแจ้งปืนหายอะไรผมไม่รู้เรื่องตรงนั้น
เพราะว่าใครคนมีเขาก็คงไม่เอามาบอกหรอกมั้งอะไรอย่างนี้
ก็ถามก็แสดงว่าเออคงมีเรื่องอะไรกันใช่ไหมถ้าอย่างนี้
แต่คราวนี้ตำรวจเขาก็ไม่ไม่บอกรายละเอียดใช่ไหม
เราเราก็สังหรณ์ใจแล้วล่ะว่ามันคงมีเรื่องอะไร
ก็ไม่รู้จนจนเมื่อวานเนี่ยมาเห็นข่าว หลายช่องที่ออกก็ อ้าวเฮ้ยอะไรวะ
ก็ยังยังยังไอ้นี่อยู่อะก็ยังงงอยู่เหมือนกัน
บ้านพักครูที่นี่นะครับที่เราได้ข้อมูลมานะครับ
ส่วนใหญ่เป็นครูที่เพิ่งบรรจุใหม่
เป็นครูที่มาจากหลายโรงเรียนในอำเภอตาพระยานะครับ
เพราะว่าครูที่อยู่เกินแปดปีเนี่ยจะย้ายไปประจำการที่อื่น
เพราะฉะนั้นส่วนมากแล้วก็จะไม่มีใครเนี่ย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนของน้องหลิวค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะชื่อว่าในแบงค์อายุสามสิบ
ปี เพื่อนของน้องหลิวเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่น้องหลิวทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี ก่อนที่น้องหลิวจะหายตัวไป ห้า พฤษภาคม สองพันห้า
ผู้มนุยการโรงเรียนที่เคยคบหากับน้องหลิวที่จังหวัดสะแก้วมาหาน้องหลิวที่หอพักนะคะ
เพื่อนบอกแบบนี้เพื่อนก็มั่นใจว่าคนก่อเหตุก็คือผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้นั่นแหละ
แต่ก็ยังให้ข้อมูลอะไรมากไม่ได้ก็ต้องรอข้อมูลจากทางตำรวจจะดีกว่านะคะ
นี่คือหอพักนะคะที่เพื่อนของน้องหลิวเล่าให้ฟังว่าน้องหลิวอยู่ที่นี่
ตอนทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมในอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
ผอโรงเรียนคนนี้ที่เคยคบกับน้องหลิวมาที่นี่จริงเพื่อนยืนยันค่ะ
ถามผมก็อยากให้เต็มแก่แล้วนะไอ้ปากคำเนี่ย ตอนเนี้ยผมอยากให้เลยว่า อยากจะ
ผมมั่นใจว่าเป็นมันอะแต่คราวเนี้ยอยากให้จับได้ก่อนเอกสารอะไรมันครบหลักคงหลักฐานอะไรพวกเนี้ยผมไม่ได้นั่นหรอกผมผมว่า
ไม่เหลือเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยจุดก็ไม่เหลือให้ด้วย เพราะผมไม่ได้ใส่ผมไม่ได้ว่าว่าอย่างนั้นนี้หรอกผมไม่ได้ใส่ร้ายด้วย ตอนที่หลิวอยู่ที่ปาจีนนะครับคนนี้เขาเคย
มาตามหลิวที่ที่ปาจีนบ้างไหม เคยครับ แค่นั้นแหละ คือเขาเคย แล้วหลังจากวันที่ห้าตั้งแต่วันที่ห้าไปอะ
ท่านผู้ชมครับน้องหลิวนะฮะที่หายตัวไปแล้วก็ พบศพหญิงสาวคนหนึ่งในอีกไม่กี่วันต่อมาเมื่อปีห้าห้า
สุดท้ายนะฮะกว่าที่จะมีการตรวจ ดี เอ็น เอ กันแล้วก็ชัดเจนว่าคือน้องหลิวเนี่ยที่ครอบครัวแจ้งความคนหาย
อะไรไว้แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากมูลที่กระจกเงาด้วยเนี่ยก็คือช่วงนี้นี่แหละใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
แต่ช่วงเวลานั้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่พบศพหญิงสาวคนหนึ่งถูกทิ้งกลางไร่อ้อยเมื่อ สิบสาม พฤษภาคมปี ห้าห้า เนี่ย
มีการเก็บตัวหย่งตัวอย่างอะไรไว้พวกนี้เนี่ยนะฮะศพเนี่ยถูกส่งไปเก็บไว้ที่สุสานที่จังหวัดชนบุรี
ญาตินะจะถูกนำมาฝังที่นี่นะครับอย่างหญิงสาวนิรนามที่เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม
ที่เจอศพสิบสามพฤษภาคมปีห้าห้าที่ไร่อ้อยที่สะแก้วเนี่ย
พอชนะสูตรอะไรเสร็จจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วจะถูกส่งมาฝังไว้ที่นี่ก่อน
หลังจากนั้นก็รอตามขั้นตอนตามจำนวนปีถ้ายังไม่มีเรื่องของการสรุปคดีหรือมีญาติมาติดต่อ
เขาจะมีวิธีล้างป่าช้า นะฮะก็จะมีการทำบุญกระดูกหรือว่าจัดการอะไรต่างๆพร้อมๆกันไปนะครับ ใช่ค่ะ
ที่นี่ประตูปิดใส่กุญแจนะครับเนื่องจากคนดูแลไม่อยู่นะครับ
แต่มองไปด้านในเนี่ยจะมีแผ่นปูนปิดฝาหลุมศพ กองอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยเยอะเลยนะครับ
คาดว่าก็จะเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากพิธีล้างป่าช้าเพื่อนำกระดูกศพไร้ญาติไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล
เขาก็จะทำในคราวเดียวกันหลายหลายศพนะครับ แต่ก็ยังมีหลุมศพอีกเยอะนะฮะที่ยังรอการทำบุญล้างป่าช้าอยู่ ใช่ค่ะ
นายวิชาผาสุกผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดนะครับบอกว่าเรื่องศพต่างเนี่ย
ผู้ใหญ่วิชาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะเวลานำศพมาฝังเนี่ยจะเป็นในนามของสมาคมที่เป็นเจ้าของพื้นที่
หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เขาติดต่อกันนะฮะ ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยจะมาร่วมก็อย่างเช่น
ยังไม่รู้ว่าศพน้องหลิวเนี่ยจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนื่องจาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เจอศพเนี่ยนะฮะ

ไม่รู้ว่าศพน้องหลิวเนี่ยที่มาฝังเนี่ยคือที่สุสานนี้หรือเปล่า
ทางเข้ามาเขาก็ไม่ได้ไปแจ้งของผม
เวลามาฝังศพนี่ไม่ได้แจ้งอะไรอย่างเงี้ย ครับผม

มันก็เป็นหน้าที่ของเขาทางสมาคมเข้ามาเข้าออกของเขาเองอะไรอย่างนี้
แล้วผู้ใหญ่พอจะรู้เรื่องข้างในภายในไม่ที่ฝังศพไหมครับ

ข้างในผมไม่ไม่ได้เข้าไปนั่นเลย
เข้าไปก็คือไปแจกของให้คนยากจนอะไรอย่างนี้ที่เขามา
มาร่วมงานนะครับ อ๋อ มาจากไหนอะศพส่วนใหญ่ อ๋อมาไว้นี่ใช่ไหม โรงพยาบาลตำรวจ ใช่ครับ

แม่ของน้องหลิวค่ะคุณพ่อสมศักดิ์
แม่สุรีวันยอดพะเนา ไปที่สพวัฒนานครจังหวัดสะแก้วค่ะ
ไปขอใบชนะสูตรพลิกศพของลูกสาว
เพื่อไปประกอบการยื่นขอใบมรณบัตรที่ว่าการอำเภอวัฒนานคร
แล้วก็ไปยื่นเรื่องขอรับเงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมจำนวนสามแสนบาท
ก็ต้องดำเนินการเรื่องของเอกสารตามขั้นตอนนะคะ
หลังจากนั้นก็กลับบ้านหนองเสม็ดหมู่สามตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว
ทีมข่าวของเราค่ะคุณจิรายุทธ์บุญชูไปคุยกับพ่อแม่ของน้องหลิวนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าน้องหลิวเนี่ยคบหากับผอ.ตุ๊
ตั้งแต่ผอตู้ยังเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอตาพระยาค่ะ
จนสอบได้เป็นผู้มนุยการโรงเรียน

ส่วนใหญ่ก็จะมาช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์มานอนค้างที่บ้าน
กับแม่ยืนยันว่าพอตุ๊เคยมาที่บ้านมานอนค้างที่บ้าน
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยถามว่าไปเจอกันยังไง
คบกันได้ยังไงไม่เคยถามค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่มองว่าก็
เรื่องที่ลูกสาวจะคบกับใครก็เป็นเรื่องส่วนตัว
ลูกสาวขอไปทำงานที่จังหวัดปราจีนบุรี
แล้วลูกสาวก็หายตัวไปเลย แล้วมันน่าแปลกตรงที่
พอลูกสาวแม่หายตัวไปพอตู้ก็หายไปด้วย ครับ
พ่อแม่ก็รอเฝ้ารอน้องหลิวรอให้น้องหลิวกลับบ้าน
ถึงขั้นเคยฝันเลยนะคะฝันว่าลูกสาวเนี่ยขับรถเก๋งกลับมาบ้าน
มากับแฟนนุ่ม แต่มันก็เป็นแค่ความฝันนะคะ
ตอนนี้พ่อกับแม่บอกว่าสิ่งที่อยากได้ก็คือ
อยากนำกระดูกของลูกมาประกอบพิธีทางศาสนา
เพื่อส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุขติ
ก็ไม่บ่อยมาพักแค่ เสาร์อาทิตย์อย่างนี้
เขาหยุดเรียนเขาก็มาก็มา
เล่นบ้าน อ๋อถึงขั้นเคยค้างคืนเลยไหม
เคย เคยก็เคยเนอะค่ะที่ไปไปมามาก็ไม่นานเท่าไหร่มั้ง
เพราะแม่ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนอะ
แม่ก็ออกไปทำมาหากินอย่างนี้ลูกก็ไปอีกทางแม่ก็ไปอีกทาง
ก็ไม่ค่อยจะรู้ว่านาน
ก็รู้แต่เวลาเย็นเขาก็มาอย่างนี้
สองคนนี้ก็อยากได้มาทำบุญตาม ครับ ค่ะ

หลังจากที่ทราบเรื่องนี้ผ่านพ้นไปสามสี่วันนี้
ก็ทำใจได้แล้วเพราะว่ามันนานแสนนานแล้ว
ก็มีเสียใจอยู่ค่ะเพราะเวลาเรา
คิดถึงก็คิดถึงอยู่มองทางลูกอย่างนี้
ไม่มาบางทีก็นั่งร้องไห้ไป

พลตำรวจรีนัทธพงศ์สัตยานุรักษ์
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้ว
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างให้ชุดสืบสวน

ประเด็นสำคัญคือจะเน้นการค้นหาพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็นำไปรวมกับการสอบปากคำบุคคลใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิต
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานแล้วอะนะคะ
หลักฐานต่างในพื้นที่เนี่ยมันไม่หลงเหลืออยู่อะค่ะ
ปมสังหารยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวเรื่องชิงทรัพย์หรือความขัดแย้งส่วนตัว
จากการสอบปากคำเพื่อนชายคนสนิทของผู้เสียชีวิตที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นนะคะไม่มีพิรุษ
ไม่พบพิรุธอะไรเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าก็จะมีการเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ ครับ
สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นก็ต้องรอข้อมูลจากทางตำรวจ
แต่ที่แน่ก็คือศพของน้องหลิวมีลักษณะของการถูกยิงนะคะ
ผมเชื่อว่าตำรวจคงจะมีวิธีการในการทำงานอยู่นะ
คือตัวพอตู้เองถ้าไม่ได้ทำไม่ได้ก่อเหตุอะไร

ถ้าอยากจะชี้แจงอะไรก็ได้ทีมข่าวของเราก็พร้อมไปคุยด้วย
เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือภรรยาของพอตู้เองก็ติดต่อไม่ได้
แล้วก็เป็นห่วงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็สามีจะไปคิดสั้นหรือจะทำอะไรยังไงหรือเปล่ายังไง